เรามาดูเรื่องของวัคซีนโควิดสิบเก้าที่เดินทางมาถึงบ้านเราหน่อยฮะ
ดีค่ะถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์นะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าถึงไทยแล้วตอน สิบโมงห้านาทีที่ผ่านมา
ซึ่งเมื่อเช้านี้เนี่ยนายกก็ไปเป็นประธานในพิธีรับมอบจากตัวแทนจากประเทศจีนนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันหน่อยละกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ
ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราคุณสิริวัณรักษัตริย์นะคะพร้อมรายงานแล้ว
รายงานมาจากเขตปลอดอากรคลังสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ

จี หกเจ็ดห้า จากปักกิ่งถึงกรุงเทพที่ออกเดินทางจากสาธารณรัฐประชาชนจีน
เมื่อเวลาหกนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น
และถึงกรุงเทพทัชดาวเวลา สิบนาฬิกาห้านาทีนะคะ

โดยบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความคึกคักค่ะนอกจากจะมีนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและอุปทูตรักษาการแทนเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย
ร่วมเป็นศักดิ์ศรีพยานในพิธีรับมอบแล้ว
ก็ยังมีสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศมาทำข่าวมากถึง
และทันทีที่เครื่องบินลงจอดวัคซีนถูกลำเลียงออกจากเครื่องบิน
นายกรัฐมนตรีและนายอนุทินพร้อมอุปทูตรักษาการแทนเอกอัครราชทูตประจำเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย
ได้เดินเข้าไปรับมอบพร้อมถ่ายภาพร่วมกันเป็นสักขีพยานในการรับมอบอย่างเป็นทางการค่ะ
นายกรัฐมนตรีก็กล่าวในพิธีรับมอบซึ่งก็ยืนยันนะคะว่า
ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนล็อตไหนก็เป็นของคนไทยทั้งประเทศค่ะ
วัคซีนที่เข้ามาก็ต้องใช้เวลาในการดำเนินการแต่เมื่อมาถึงแล้วก็หมดหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีค่ะ
และจากนี้ไปก็เป็นของหน่วยงานส่วนอื่นๆที่รับผิดชอบจะไปดำเนินการต่อค่ะ และก็ในช่วงท้ายของการกล่าวเปิดนะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวทิ้งท้ายว่าไม่อยากจะให้คนไทยและสังคมไทยต้องมาขัดแย้งเรื่องวัคซีนอีกค่ะ แต่รัฐบาล

แล้วก็ในช่วงท้ายของการกล่าวเปิดนะคะ

ประเทศด้วยกัน นั้นก็แน่นอนครับมันก็มี

เพียงเล็กน้อย นะครับวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีที่เข้ามาในรถแรกแล้วก็รถต่อๆไปก็ได้รับความยืนยันว่า ก็ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเป็นที่มัน คาดการไม่ได้ ก็ต้องเข้ามาตามระยะเวลาที่เราได้แจ้งไปแล้วนะครับ
สำหรับวัคซีนที่มาในล็อตนี้นะคะได้ อยู่ในกล่องเก็บบรรจุอุณหภูมิขนาดใหญ่ หกร้อย กล่องค่ะด้านในก็จะมีกล่องบรรจุอีกจำนวน สามสิบ กล่องในหนึ่งกล่องจะมีวัคซีนเป็นหลอดรวมทั้งหมด สี่สิบ หลอดนะคะหลอดละหนึ่งโดสมีขนาด ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมค่ะและประชาชนจะได้รับวัคซีน ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมค่ะ เมื่อมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะจะผ่านขั้นตอนทางศุลกากรที่สนาม
ตรวจสอบเอกสารต่างๆจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและ
และองค์การเพศรัชกรรมใช้ระยะ

นะคะจากนั้นวัคซีนจะ
กย้ายบรรจุลงในกล่องพิเศษ Million Box ของ
บริษัท ดิสแฮมค่ะ แล้วก็

พิเศษในการควบคุมอุณหภูมิของสินค้า

องศาเซลเซียสซึ่งเหมาะที่

และขนส่งยาค่ะก่อนจะ
ขึ้นรถขนส่งไป เก็บรักษาไว้ที่คลัง
ของบริษัท ดิสแฮมย่านบางนาตรา

กิโลค่ะ ค่ะเมื่อวัคซีนนะคะถูกลำเลียงแล้วก็มีการตรวจสอบแล้วนะคะ ก็จะ
นำไป เก็บตัวอย่างวัคซีนบางส่วนนะคะ

จะกระจายไปโรงพยาบาลต่างนะคะ

นี้นะคะจะมีการกระจายร่วมถึง
มีข่าวนะคะว่าวันเสาร์นี้นะคะวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปที่สถาบันบำราศนราดูรเพื่อที่จะไป ฉีดวัคซีนเป็นคนแรกนะคะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากคลังสินค้าปลอดภาษีท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ

ใช่ครับนายกรัฐมนตรีบอกว่านี่ก็ถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์ด้วยนะ
แล้วก็ขอบคุณทุกหน่วยงานทุกภาคส่วน
รวมถึงทางส่วนของรัฐบาลจีนด้วยนะครับ
ที่ทำให้การส่งวัคซีนในล็อตแรกประสบความสำเร็จนะครับ